ในการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ
ประตูต่อหนึ่งนะครับก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
ด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มครับ
เริ่มเกมมาได้เพียงแค่นาทีที่สองครับคุณผู้ชมครับจากจังหวะลูกเตะมุมจังหวะนี้ณัฐพลสุทธิโรจน์เปิดมาให้กับทางด้านจิรวัตรสอนวิเชียร
จากนั้นครับในครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบห้า เรียวเฮ อันโดครับเบียดแย่งกับสราวุธใจเพชรก่อนฉวยโอกาส จิ้มบอลผ่านมือคทาวุฒิหานอภาเข้าไปสกอร์เสมอกันที่ หนึ่งต่อ หนึ่ง ครับ
แล้วจังหวะนี้นะครับนาทีที่ สามสิบสี่ เจษฎาชูเดชครับหลุดเดี่ยวเข้ามาแล้วปั่นด้วยซ้ายแบบงามๆเลยครับบอลเสียบตะข่ายเข้าไป
แล้วก็เด็กของเราก็ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง
เพราะก่อนที่จะเริ่มเกมผมก็บอกแล้วว่า
เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ทำเพื่อทีมเราอย่างเดียว
ทำเพื่อคนทั้งทั้งประเทศแล้วก็แฟนฟุตซอลของของของเมืองไทยครับ สำหรับฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

เกมนี้ก็มีหนึ่งใบแดงเป็นของเชียงรายนะครับ
เกมนี้สุพรรณบุรีก็เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนโดนไล่ออกไปหนึ่งคนนะครับ
คู่แรกที่จบไปเรียกได้ว่าสู้กันแบบดุเดือดมีใบแดงทั้ง สาม คู่